ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อวานนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
เวลาออกเรือไปกลางทะเลช่วงฟ้าฝนไม่เป็นใจ

ขนาดที่แบบเขาเป็นชาวประมงเขาออกหาปลากันบ่อย
ออกเรือไปปรากฏว่าฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเข้าตัวเลยนะแล้วร่วงตกลงไปในน้ำ
คนที่อยู่บนเรือต้องดึงขึ้นมาแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะคือในเรือเข้าไปกันสามคน
ไปช่วยกันหาปลาแล้วผู้ชายที่เขาอยู่หัวเรือค่ะ
ฟ้าผ่าลงมาที่ตัวพอดีอะอืมเนี่ยภาพนี้ก็คือกำลังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ
ปั๊มหัวใจนายพงศักดิ์ทันเพื่อนอายุสี่สิบหกปี
ถูกฟ้าผ่าอยู่กลางทะเลค่ะสภาพคือเสื้อผ้าขาดหมดเลยนะ
มีรอยไหม้ตามตัวตามหน้าแล้วก็หัวใจหยุดเต้นค่ะ
รีบปั๊มหัวใจรีบนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีฟ้าผ่าชาวประมง
กำลังนำเรือหางยาวออกไปหาปลาในทะเลที่อ่าวปอใกล้กับเกาะนาคา
ตอนแรกเจ็บหนักพยายามจะยื้อชีวิตแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่านายพงศักดิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเอาเรือหางยาวออกไปหาปลา
ที่อ่าวปอใกล้กับเกาะนาคาไปกันสามคน
มีนางปรานีทันเพื่อนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
นั่งอยู่ในเรือเป็นแม่ของผู้ตายนะคะ
นายมานาชัยหลาวหลางอายุสามสิบปีเป็นเพื่อน
คนนี้ถือหางเสือเรือคนตายอยู่หัวเรือเนี่ย
ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาร่วงลงไปในน้ำเนี่ยค่ะ
เพราะฝนตกหนัก พอร่วงลงไปเนี่ยนะคะ
คนที่อยู่บนเรือก็ช่วยดึงกันขึ้นมา
แต่จังหวะนั้นโชคดีมีเรือโชคมหาสาม
เป็นเรือนำเที่ยวผ่านมาพอดีค่ะ
ก็ช่วยกันนะคะบนเรือโชคมหาสามเนี่ย
มีพยาบาลมาด้วยก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
สิบห้านาทีค่ะกว่าจะนำขึ้นท่าเรือ
บ้านบางโรงแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
นายสมนึกใจดีอายุสามสิบห้าปี
เจ้าของเรือนำเที่ยวเล่าให้ฟังนะคะ
แล่นเรือจากเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
่งหน้าท่าเทียบเรือบ้านบางโรง

เห็นว่าชาวประมงโบกมือเรียกให้เข้าช่วยอะค่ะ
ก็เลยแล่นเรือไปเทียบกับเรือหางยาวลำนี้
แล้วเห็นว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยนอนหมดสติอยู่บนเรือ
แต่ยังมีลมหายใจนะคะแต่ตอนนั้นน่ะ
น้ำลายฟูมปากแล้วช่วยเบื้องต้นก็คือ
พยายามปั๊มหัวใจอะค่ะแล้วก็รีบนำเรือเข้าฝั่ง
แต่ฝนตกหนัก ลมแรง
ผู้โดยสารก็ช่วยกันนะโอ้โหทุลักทุเลค่ะ
กว่าจะถึงฝั่งได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ปั๊มหัวใจมาตลอดทาง ขณะนั้นฝนลมก็เต็มที่เลย คือ ผู้บาดเจ็บก็โดนฝนส่วนส่วนคนที่ช่วยมันก็โดนฝนเปียกกันหมดทั้งทั้งชุดเลยครับ ก็กว่าจะได้ช่วยเหลือเข้ามาถึงฝั่งก็ ทุลักทุเลกันน่าดูเลยครับ
ไม่กลัวครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์
นาทีที่ต้องช่วยเขาให้ได้ครับเรือของผู้บาดเจ็บก็ทะลุโดนฟ้าผ่า แล้วก็มีแม่แกวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี ก็ว่ายน้ำไม่เป็น
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องเข้าช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ เพราะว่าคลื่นลมในทะเลมันไม่แน่นอน อืมเนี่ยอย่างที่บอกคลื่นลมในทะเล

ขนาดเป็นชาวประมงที่ออกหาปลาบ่อยเนี่ย

อย่างที่บอกนายพงศักดิ์เสียชีวิตช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาค่ะ
ก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม